หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับไปดูไฮไลท์รวมทั้ง สี่ ประตูที่เกิดขึ้นในเกมที่ทีมชาติไทยเสมออิรักไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ
ที่มีเฮ สนับสนุนโดยยาดมตราโป๊ยเซียน